ผู้เป็นแม่ช้ำใจว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับลูกสาวได้ยังไง

คือลูกสาววัยสิบสี่เนี่ยถูกเพื่อนในห้องเลยครับ
เพื่อนผู้หญิงล่อลวงออกอุบาย
ลวงพาไปที่ห้องน้ำในโรงเรียน
และในห้องน้ำเชื่อไหมว่ามีรุ่นพี่ผู้ชายซ่อนตัวอยู่ในนั้น
สุดท้ายถูกรุ่นพี่ผู้ชายข่มขืนกระทำชำราว
โดยมีเพื่อนสาวคอยจับมือล็อกมือล็อกขาให้รุ่นพี่ด้วย
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะนางแดงอายุ สี่สิบเก้า ปีเข้าขอความช่วยเหลือจากผู้สิทธิ์ข่าวนะครับ
พร้อมกับเข้าแจ้งความกับตำรวจบอกว่าลูกสาวอายุสิบสี่ปี
นักเรียนชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทธลุง
ถูกเพื่อนสาวหลอกไปห้องน้ำของโรงเรียนนะคุณนะ
หลอกไปที่ห้องน้ำแล้วในห้องน้ำมีรุ่นพี่ผู้ชายมาข่มขืน
ลูกสาววัยสิบสี่กลายเป็นซึมเศร้า
กลายเป็นว่าเพื่อนผู้หญิงก็รู้เห็นเป็นใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยอย่างนี้เหรอ?
ลูกสาวตอนนี้ซึมเศร้าคิดจะฆ่าตัวตายแต่ไม่เคยบอกแม่เลย
แม่ถามแล้วถามอีกจนลูกสาวยอมเล่าให้ฟังนะครับ
เหตุการณ์นี้ผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็มีรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่งมาบอกเพื่อนลูกสาวบอกแบบนี้
บอกว่าชอบนะนี่ที่เด็กเล่าให้แม่ฟังนะ
มีรุ่นพี่มาชอบแต่ลูกสาวปฏิเสธไป
แต่ทีนี้เพื่อนของลูกสาวมาโน้มน้าวบอกโอ๊ยพี่เขาชอบพี่เขาชอบอย่างนู้นอย่างนี้
เย็นวันเกิดเหตุนะฮะเพื่อนผู้หญิงของลูกสาวสามคนชวนลูกสาวไปห้องน้ำหลังอาคารยิมภายในโรงเรียน
มาเพิ่งจะรู้นะฮะเพิ่งจะรู้ว่ารุ่นพี่ผู้ชาย
หลบซ่อนอยู่ในห้องน้ำ จากนั้นนะพอเข้าไปในห้องน้ำได้นะฮะ
เพื่อนผู้หญิงจับมือลูกสาวไว้สองข้างเลยนะคุณนะ
จับมือล็อกเอาไว้เลยแล้วเอาถุงมาคลุมศีรษะไม่ให้เห็นใคร
จากนั้นก็ถูกรุ่นพี่ผู้ชายล่วงละเมิดทางเพศในห้องน้ำ
หลังจากที่กระทำการใดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
รุ่นพี่ผู้ชายก็ยังขู่ขู่บอกว่าถ้าเล่าให้ใครฟัง
หรือแจ้งเบาะแสนะจะแฉให้อับอายหรือฆ่าให้ตายเลย
ลูกสาวกลัวมากไม่กล้าบอกใครเลยคุณ
อันนี้ช้ำที่หนึ่งแล้วนะช้ำที่สองคือต่อมา
เพื่อนผู้หญิงทั้งสามคนของลูกสาวเนี่ย
นำเรื่องนี้ไปเล่าให้เด็กในห้องเรียนฟัง
ลูกอับอายเรียนไม่ได้อยู่ไม่ได้นะครับ

หวังจะส่งให้ลูกได้เรียนหนังสือมีอนาคต
แต่ต้องมาถูกกระทำย่ำยีแบบนี้
เรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวครับ
ถ้าลูกเราไม่มีอนาคต เด็กนี่ก็ แม่จะไม่ให้มี
อนาคตเลย ส่วนทางด้านคุณแม่เนี่ยนะคะก็ไปแจ้งความแล้วก็ผอรวมถึงครูก็มาที่โรงพักค่ะ
บอกแบบนี้บอกว่าไม่อยากให้แม่น้องเอาเรื่อง
แล้วเดี๋ยวโรงเรียนอาจจะชดใช้ค่าเสียหายให้นะ
คุณลองคิดดูสิถ้าคุณหัวอกคนเป็นแม่จะยอมไหม

เหมือนกันค่ะก่อนหน้านี้นะรุ่นพี่คนนั้น
เขาเคยมาข่มขืนรุ่นน้องจนตั้งท้อง
แล้วก็โรงเรียนก็เจรจากับผู้ปกครองชดใช้ค่าเสียหายไปห้าหมื่นบาท
แล้วก็จบเรื่องไปไอ้ที่ผ่านมามันเคยเป็นแบบนี้
แล้วแม่ฝั่งนั้นยอมใช่แต่ตัวแม่คนนี้จะไม่ยอมค่ะ
ไม่ได้ฮะ ใช่ยังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทีนี้ตำรวจก็พาฝั่งน้องผู้หญิงผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
แล้วเรื่องนี้เดี๋ยวต้องประสานพวกสหวิชาชีพเนาะนักสังคมสงเคราะห์เนี่ย

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เราต้องตามความคืบหน้าเมื่อเช้า
ประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับพนักงานสอบสวนได้เรียกแม่
แล้วก็เด็กหญิงวัยสิบสี่มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทธลุงบ้านพักเด็กและครอบครัวก็เข้าร่วมสอบด้วยนะครับ
เพราะว่าเด็กอายุสิบสี่เองนะฮะ เพื่อจะให้การช่วยเหลือต่อไป ค่ะ
ของเด็กบอกว่าเมื่อคืนหลังจากกลับจากแจ้งความแล้วนะ
ทางครูของโรงเรียนแห่งนี้ได้ให้นักการเมืองท้องถิ่นเข้าเคลียร์นะ
ขอชดใช้ค่าเสียหาย สองแสน บาทแลกกับการถอนแจ้งความและไม่เอาผิด
เพราะว่าจะทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนเสียหายแต่แม่ยืนยันไม่ยอมความ
พ่อแม่บอกแบบนี้ลูกแม่โดนย่ำยีสร้างตราบาปให้ลูกตลอดชีวิต
ครูผู้มนวยการโรงเรียนเคยมีความรู้สึกอะไรบ้างไหม

ขณะที่น้องวัยสิบสี่ยังเล่าอีกบอกว่าภายในโรงเรียนนะคุณ
เด็กมีการแบ่งพักแบ่งพวกกันหากไม่เข้าร่วมกับแก๊ง

คุณครูในโรงเรียนไม่ดูแลเหรอคุณครูไม่รู้เหรอคะเหตุการณ์แบบนี้
นั่นสิฮะเธอบอกว่าเด็กนักเรียนหลายคนตกอยู่ในสภาพแบบเธอเหมือนกันนะ
เธอก็อยากออกมาพูดเรื่องนี้นะครับ
ไม่ได้เรียกร้องเงินแต่เรียกร้องความถูกต้องในโรงเรียน
คุณผู้ชมโอ้โหอันนี้มันสะเทือนรั้วโรงเรียนเหมือนกันนะฮะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพัทธลุง
ก็เดินทางมาอย่างที่บอกพบกับเด็กหญิงผู้เสียหายอีกครั้ง
สถานีตำรวจภูทรเมืองพัทธลุงนะครับ
ได้ทำการพูดคุยกับเด็กแล้วก็ครอบครัว
ตอนนี้การเยียวยาก็สำคัญนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีตอนนี้ตำรวจก็จะเดินหน้า
ในการที่จะดำเนินคดีกันต่อไป
เพราะว่าเด็กกับแม่เข้ามาแจ้งความไว้แล้วนะ

หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพัทธลุง
คือเขาบอกว่าพอได้เจอน้องคนนี้แล้ว
ปรากฏว่าน้องสภาพจิตใจนี่ย่ำแย่เลยนะคะ
หลังจากนี้ต้องเร่งฟื้นฟูสภาพจิตใจ

จะให้น้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพัทธลุงด้วย
อย่างน้อยจะได้ฟื้นฟูเรื่องเกี่ยวกับจิตใจ
แล้วก็จะให้ความช่วยเหลือด้านต่างต่อไปด้วยนะคะ